ดูกันต่อเรื่องของนโยบายการปราบปรามยาเสพติดนะครับ
ในพื้นที่ประเทศฟิลิปปินส์ครับ
ภายใต้การนำของประธานาธิบดีดูเตอร์เต้
๒เดือนมีผู้เสียชีวิตจากการปราบราม
นโยบายที่เข้มงวดนี้แล้วประมาณ สองพัน คน
ดูเตอร์เต้บอกว่าคนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด

และยืนยันนโยบายนี้จะต้องเดินหน้าต่อไป
ไม่สนคำทักท้วงและคำเตือนของสหประชาชาติ
รวมทั้งองค์กรสิทธิมนุษยชนนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ I might be inclined to place a reward on their head, the members of the ninja or members of the police who were then protecting the drug syndicates in this country. I'm placing per head.
I want the police and the armed forces to destroy the drug apparatus in this country. นี่คือการประกาศตั้งค่าหัวตำรวจที่สนับสนุน
ปกป้องเครือข่ายค้ายาเสพติดในประเทศ
ของนายโรดิโกดูเตอร์เต้ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์
เป็นสัญญาณที่ชี้ว่าผู้นำฟิลิปปินส์
จะไม่ยุติการดำเนินนโยบายแข็งกร้าว

เนื่องจากมีผู้เสียชีวิตจากนโยบายนี้แล้วกว่า สองพัน คน
นับตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
ที่นายดูเตอร์เต้สาบานตนรับตำแหน่ง

คือเด็กหญิงเดนิก้าเมวัย ห้า ปี
ซึ่งถูกยิงเข้าที่ศีรษะ
แสดงความกังวลต่อการใช้สารเตี้ยวิสามัญฆาตกรรม
ผู้ต้องสงสัยเกี่ยวข้องกับยาเสพติด

เคารพสิทธิมนุษยชน
อย่างไรก็ตามประธานาธิบดีดูเตอร์เต้
กลับตอบโต้องค์กรสิทธิอย่างแข็งกล้าว
โดยระบุว่านักสิทธิมนุษยชนไม่ได้นับว่ามีประชาชนกี่คน
ที่ถูกผู้เสพยาเสพติดฆ่าหรือข่มขืน
ก่อนที่เขาจะเป็นผู้นำประเทศ
ยังกล่าวว่าผู้ใช้ยาเสพติดไม่ใช่มนุษย์
และการวิสามันฆาตกรรมเป็นเรื่องชอบธรรม

เรียกร้องให้ยุติการวิสามันฆาตกรรม
ผู้ต้องสงสัยเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ทั้งยังเตือนสมาชิกรัฐสภาฟิลิปปินส์
อย่าแทรกแซงนโยบายทำสงครามกับยาเสพติด

หากขัดขวางความพยายามพัฒนาประเทศ
ด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติฟิลิปปินส์
ได้ออกมาเรียกร้องให้ผู้เสพยาเสพติด
ฆ่าและเผาบ้านของเจ้าพ่อค้ายา
เพราะผู้เสพตกเป็นเหยื่อของคนเหล่านี้
ภายหลังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติฟิลิปปินส์

แต่ประธานาธิบดีดูเตอร์เต้กลับออกมาปกป้อง
โดยระบุว่านี่เป็นสไตล์ของเขาที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินตามก็เท่านั้น
สัปดาห์ที่แล้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติฟิลิปปินส์
ได้รายงานต่อวุฒิสภาว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
มีผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดถูกตำรวจสังหาร
ระหว่างปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดไปกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ คน
ขณะที่ผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีกกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย คน
ถูกลอบสังหารอย่างคุมเคลือ

ซึ่งอาจเกิดจากการสังหารกันเองระหว่างเครือข่ายค้ายาเสพติด
ดูเตอร์เต้ชนะเลือกตั้งอย่างถล่มทลายเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
จากคำประกาศสัญญาจะขจัดอาชญากรรมให้หมดไป
เพื่อป้องกันไม่ให้ฟิลิปปินส์กลายเป็นรัฐยาเสพติด
ทั้งยังสัญญาจะคุ้มครองตำรวจที่ถูกตั้งข้อหาจากการปฏิบัติหน้าที่ในสงครามกวาดล้างยาเสพติดด้วย
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน